ตั้งแต่โตเป็นสาวเดี๋ยวนี้ชักเหงาบ่อย ใช่
ไม่ใช่นะคนนี้ ยังไงดีอะ หนาวแล้วไม่มีใครกอดด้วย
เพิ่งสิบแปดปีเองเอาทิ้งเลยละกันดอกไม้เนี่ย
ดูเรื่องของสภาพอากาศดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรา
มารายงานแล้วค่ะโอ้โหจะหาแฟนสักคนยากเหลือเกิน
ยิ่งหนาวแบบนี้ไม่รู้จะกอดใครค่ะกอดตัวเองไปก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าหนาวจะอยู่กับเรานานหรือเปล่านะคะ
เอาแยกเป็นสองอย่างวันนี้ทั้งเรื่องของหนาวและเรื่องของฝนนะคะ
อย่างแรกก่อนเลยละกันค่ะดูสภาพอากาศตอนนี้ก่อนนะคะ
โอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะเมฆก็ไม่มีฝนก็ไม่มี
แต่บอกว่าเป็นณช่วงเวลานี้กันก่อนนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศในวันนี้นะคะ
ก็คือลมหนาวเขาอ่อนกำลังลงก็คือถอยร่นกลับไป
ลักษณะแบบนี้ค่ะภาคใต้เนี่ยลมมรสุมประจำถิ่นที่จะทำให้เกิดฝน
มันก็น้อยลงไปด้วยมันก็เบาลงไปด้วยนะคะ
จะเห็นว่าเช้าไปเลยค่ะฝนเนี่ยไม่มีเลย
ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะคะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้
ไม่มีฝนเลยแต่ทีนี้หลังจากนี้นะคะ
จะมีฝนพอรำคาญเล็กน้อยเน้นที่ฝั่งตะวันออกนะคะ
ก็คือฝั่งทะเลอันดามันนั่นเองนะคะ
แต่ว่าจะเป็นช่วงนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงต่ำมากค่ะ
ส่วนคลื่นวันนี้นะคะริมฝั่งไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
ส่วนจุดที่มีฝนนะคะเป็นช่วงกลางทะเลเนี่ยอาจจะสูงหน่อยนะคะ
ประมาณสองเมตรแต่ก็ถือว่าไม่น่ากังวลเท่าไหร่ค่ะ
เรื่องของลมหนาวค่ะจากที่บอกไปลมหนาวเขาถอยร่นขึ้นไปค่ะ
ลักษณะคือตีตัวออกห่างดิฉันคล้ายผู้ชายเลยนะคะ
โอ้โหอากาศช่วงนี้ค่ะยอดดอยยอดภูเขาหนาว
แต่พื้นที่อื่นค่ะภาคกลางและภาคตะวันออก
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะแต่ว่าใช้คำว่าเย็นแล้วกัน
และทีนี้ช่วงกลางวันร้อนตับแลบเลยคุณผู้ชม